ระทึกที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้นะคะ กรณีเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยอับปางนะคะ ใช่ครับใช่นะครับ
เพราะว่าเรือหลวงสุโขทัยของกองทัพเรือประสบเหตุคลื่นลมแรงจนซัดเรือเอียง
แล้วก็เรือจมใต้น้ำนะครับระยะยี่สิบไมล์จากท่าเรืออำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคลีขันนะฮะยังคงมีปฏิบัติการในการค้นหาลูกเรือผู้สูญหายอยู่นะครับ
ดังนั้นข่าวนี้จะเป็นข่าวใหญ่ในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรา
รวมถึงเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะครับ
เพราะว่าภาคใต้ยังคงมีการเตือนกันว่าฝนตกหนักและที่สำคัญคือคลื่นลมแรง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ย
ก็สามารถรายงานเรื่องสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้กันเข้ามาได้ด้วยนะคะ
เอาละครับดังนั้นเราติดตามเรื่องของปฏิบัติการในการค้นหาผู้สูญหาย
จากกรณีที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางนะครับ

คุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
นี้นะครับจากกรณีของเรือหลวงสุโขทัยนะฮะที่เอียงหกสิบองศา
และท้ายที่สุดก็จมลงใต้ผิวน้ำนะครับเนื่องจากมีน้ำเข้าเรือจำนวนมากนะครับ
เรือหลวงสุโขทัยเป็นเรือคอเวทของกองทัพเรือหมายเลข สี่สี่สอง
สังกัดหมวดเรือที่หนึ่งกองเรือฟริเกตที่หนึ่งกองเรือยุทธิการ
ประจำการเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ
ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้นะฮะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
และมีคลิปที่ถ่ายได้ทั้งจากบนเรือหลวงสุโขทัย
และจากเรือลำอื่นที่เข้าไปช่วยเหลือคุณผู้ชม

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปที่ลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัยถ่ายเอาไว้
คุณผู้ชมจะเห็นทั้งความสูงและความรุนแรงของคลื่นที่ถาโถม
แล้วก็ซัดเข้าใส่เรือหลวงสุโขทัยอย่างบ้าคลั่ง
ขณะที่กำลังเดินเรืออยู่กลางทะเลอ่าวไทย
พื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขัน
โดยมีกำลังพลอยู่บนเรือหนึ่งร้อยสิบนาย
ในเวลานั้นไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นนะครับ
กำลังพลในเรือจึงถ่ายคลิปนี้เอาไว้
ขึ้นลมแรงทำให้มีน้ำทะเลไหลเข้าท่อไอเสียข้างเรือ
จนทำให้ไฟฟ้าบนเรือดับเครื่องจักรใหญ่หยุดทำงาน
ไม่สามารถควบคุมเรือเอาไว้ได้นะครับ
ทำให้น้ำเข้าตัวเรือด้านกาบขวาเรือ
ท้ายที่สุดอย่างภาพที่คุณเห็นนี่แหละครับ
เรือเอียงหกสิบองศาห้องวิทยุสื่อสารใช้การไม่ได้

ส่งเรือลบและอากาศยานของกองทัพเรือ
ประกอบด้วยเรือหลวงอ่างทองเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช
เรือหลวงกระบุรีเฮลิคอปเตอร์สองลำ
เข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนด้วยความยากลำบาก
ซึ่งต้องฝากกระแสคลื่นลมแรงนะครับ
ในที่สุดในเบื้องต้นสามารถช่วยเหลือกำลังพล เจ็ดสิบห้า นาย

และในเบื้องต้นจากรายงานมาตั้งแต่เมื่อคืน
กระทั่งถึงเช้านะครับยังเหลือกำลังพลอีกสามสิบสามนาย
ที่รอคอยอยู่กลางทะเล
ส่วนเรือหลวงสุโขทัยต้านทานไม่อยู่
อับปางจมลงใต้ผิวน้ำเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ห่างจากฝั่งประมาณสิบเก้าไมล์ทะเล
หลังประจำการมา สามสิบห้า ปีนะครับ
สำหรับเรือหลวงสุโขทัยมีภารกิจที่ต้องเดินทางไปร่วมงาน
จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ
พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ
หรือว่าองค์พระบิดาของทหารเรือไทย
เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันสิ้นพระชนหนึ่งร้อยปี
วันนี้นะครับคือ สิบเก้า ธันวาคม
ที่บริเวณศาลกรมหลวงชุมพรสัตหีบจังหวัดชนบุรี
แต่ว่ามาประสบเหตุคลื่นซัดจนเรือจมในที่สุดนะครับ
ดังนั้นต้องไล่ไทม์ไลน์กันหน่อยฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับเรือหลวงสุโขทัยนะครับ ค่ะ
โดยนายสุมิตรเผือกผ่องหัวหน้าแผนกเรือ
บริษัทท่าเรือประจวบคิริขันนะครับ
ได้ไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง
ได้รับแจ้งนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบ
นาทีได้รับแจ้งจากทางวิทยุ
จากเรือหลวงกระบุรีกับเรือหลวงสุโขทัย
ว่าจะมีภารกิจที่จังหวัดชุมพร
หลังจากนั้นไม่นานนะครับได้รับการประสานจากเรือหลวงกระบุรี
ว่าจะขอเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือประจวบ
เนื่องจากคลื่นลมในทะเลมีความแรง
คลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร สิบแปดนาฬิกา
นะครับได้รับแจ้งจากวิทยุจากเรือหลวงสุโขทัย

และผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง คือเวลา สิบเก้า
ฬิกาเรือหลวงสุโขทัยแจ้งว่าเครื่องยนต์ทั้งหมดมีปัญหา

และเรือเอียงอย่างที่เห็นนี้นะครับ

จากนั้นเรือหลวงกระบุรีที่กำลังมุ่งหน้าเข้าเทียบท่า
หันหัวเรือกลับไปช่วยเรือหลวงสุโขทัยทันทีนะครับ
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีบริษัทท่าเรือประจวบ
ได้ส่งเรือลากจูงสองลำคือเรือประจวบสี่
และเรือประจวบห้าเข้าช่วยเหลือ
โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ชีพและกู้ภัยกว่า ยี่สิบ ทีม
จากทุกอำเภอของจังหวัดประจวบคลีขัน
พร้อมให้การช่วยเหลืออยู่ที่ท่าเรือนะครับ
หลังจากลำเลียงผู้ประสบเหตุบางส่วนขึ้นฝั่งที่ท่าเรือบางสะพานแล้วเจ้าหน้าที่เร่งคัดแยกผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาส่วนผู้ที่ไม่
ได้จัดให้ไปพักผ่อนที่ศูนย์พักคอย
ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลพงประสาทอำเภอบางสะพาน
และระดมค้นหาผู้ที่ศูนย์หาย
จากเรือหลวงสุโขทัยอย่างต่อเนื่อง
เป็นปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงเย็น
จนกระทั่งถึงเช้าแล้วก็ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้การปฏิบัติการช่วงเช้า
จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
จุดตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่บริเวณท่าเรือประจวบ
ที่ตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
นี่เป็นภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมาเลยนะคะ
โดยเมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะทางกองทัพเรือก็ได้ส่งเรือหลวงกระบุรี
ออกปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยกลางทะเลอ่าวไทย
หลังจากที่ลำเลียงผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้บาดเจ็บขึ้นฝั่งเนี่ย
ช่วงประมาณตีสี่ครึ่งอะนะคะ
แล้วก็มีผู้ประสบภัยที่ลอยคอยังคงต้องทำการค้นหาต่อค่ะ
ภายหลังจากตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าอุปสรรคคืออะไร

แล้วก็เรื่องของคลื่นลมในทะเลบริเวณจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลง
ซึ่งถามว่าคลื่นมันสูงไหมสูงมากนะคะคุณผู้ชม
เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นคลิปเห็นภาพเนี่ย
คลื่นสูงสักประมาณสี่เมตรถึงห้าเมตร แล้วอย่างหนึ่งเมื่อคืนค่ะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมใช่นะครับ
ความมืดเนี่ยถือว่าเป็นอุปสรรคหลักในการค้นหาเลย
ลูกเรือที่ประสบภัยเนี่ยก็เดินทางถึงท่าเรือน้ำลึกบางสะพาน
พร้อมกับเรือหลวงกระบุรี สี่สิบแปด
แล้วก็มากับเรือทักของท่าเรือประจวบอีกสี่นาย
ตอนนี้รวมลูกเรือที่ปลอดภัยแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสามรายนะคะ
นี่รายงานในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกานะฮะ เรื่องของ จำนวนเนี่ยต้องเช็คให้ดีเลยนะครับ แล้วก็รอให้ตัวเลขนิ่งก่อนจากกองทัพเรือนะฮะ ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่ที่เรามีการยืนยันก็คือคือกำลังพลทุกนายเนี่ยใส่เสื้อชูชีพ
อันนี้คือทางผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเนี่ยเป็นผู้ยืนยันเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอหลังจากที่ช่วยลูกเรือมาได้ส่วนหนึ่งแล้ว
ทั้งหมดก็ถูกส่งต่อไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บต่อที่โรงพยาบาลบางสะพานค่ะ
คนที่อาการหนักบาดเจ็บเยอะก็มีอยู่ ห้าถึงหก ราย
ซึ่งก็มีอาการขาหลัง แล้วก็อาการปวดจากการกระแทกด้วย
ส่วนคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการคัดแยก
ไปพักต่อยังศูนย์พักคอยของอำเภอบางสะพานนะคะ
ส่วนลูกเรือที่ยังศูนย์หายอยู่ตอนนี้เนี่ย ทางเรือหลวงอ่างทอง
เรือหลวงภูมิพลเรือหลวงกระบุรีของกองทัพเรือ
กำลังออกค้นหานะคะให้การช่วยเหลือลูกเรือที่ยังลอยคออยู่ในทะเล
และอากาศตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศก็หนาวเย็นมีภาวะคลื่นลมในทะเล
ก็ยังทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องด้วย
นักข่าวของเราค่ะคุยกับหนึ่งในลูกเรือ
หลังจากที่ช่วยขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างปลอดภัยแล้ว
นี่ค่ะคนนี้ตอนที่ได้พูดคุยเนี่ยนะคะก็บอกว่าอาการเนี่ยตอนนี้ยังเหนื่อยล้าอยู่เลย
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ลอยคออยู่ในทะเลเนี่ยสองชั่วโมงกว่า
ตอนที่ประสบเหตุเห็นเรือมาแล้วนะคะมาช่วยอยู่ใกล้
แต่ไหว้ไปไม่ได้อะเพราะว่าจังหวะนั้นว่าเห็นเรือมาช่วยแค่เอื้อมก็จริง
แต่การที่จะฝ่ากระแสน้ำตรงนั้นไปคลื่นลมทะเลมันแรงมาก
โดนคลื่นเนี่ยตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆสุดท้ายค่ะต้องปล่อยปล่อยให้ลอยตัวให้คลื่นเนี่ยซัดเข้าหาเรือเองนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียง ทางทางผู้ที่รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้หน่อยนะคะ
เราเห็นเรืออยู่ใกล้ใช่ไหมไปไม่ได้ใช่ไหมครับ

สุดท้ายก็ลอยตัว

ใช่ ใช้เวลาอยู่ในน้ำประมาณสองชั่วโมงเหรอ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคืออาจจะฟังเสียง
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าเสียงลมมันตีมาแรงมาก
แต่คือทางสำหรับลูกเรือคนนี้เนี่ยก็บอกว่าก็ต้องปล่อยตัวแหละให้ไหล
แล้วก็ให้คลื่นไปตามคลื่นเพราะว่าจะไหว้ฝากระแสน้ำนี่ไหว้ไม่ไหวจริงๆค่ะ
ส่วนทหารเรืออีกนายนึงเนี่ยนะคะที่เป็นทีมช่วยเหลือบนเรือหลวงกระบุรีที่เข้าไปช่วยเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
ตอนนั้นที่ออกไปช่วยเนี่ยนะเห็นทหารเรือเนี่ยสวมชูชีพกันคนละตัวก็ลอยคอกระจายกันอยู่เต็มทะเลนะคะ
คลื่นตอนนั้นเนี่ยแรงมากคลื่นสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเลย
แล้วการช่วยเหลือนี่ลำบากมากๆเพราะว่านอกจากคลื่นสูงแล้วลมก็แรงมืดก็มืดค่ะ
ปัญหามันที่ ช่วยไม่ได้ก็คือลมมันแรงลมแรง เขาลอย
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยก็ได้แชทการสนทนาในกลุ่มไลน์
แชทที่จะให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นแชทที่กำลังพลบนเรือเนี่ย
เขาใช้ไลน์เป็นการส่งข้อความขอความช่วยเหลือค่ะ
ตอนที่เรือหลวงสุโขทัยเริ่มมีปัญหาติดต่อมาในกลุ่มของหน่วยงานนะคะ
ดูเวลานะคะตอนหกโมงสิบหกนาทีเมื่อวานนี้
บอกว่าเรือหลวงสุโขทัยอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะ
ขอความช่วยเหลือด่วนเลยเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์สื่อสาร
ใช้ไม่ได้แล้วจะพยายามยื้อให้นานที่สุด
แล้วก็ขอให้ นายทหารประจำเรือทุกนายเนี่ยได้กลับบ้านด้วย
เรื่องนี้ค่ะทางด้านพลเรือเอกปกครองโฆษกองทัพเรือ
ก็ชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีที่เรือหลวงสุโขทัย
ประสบเหตุน้ำเข้าจนเรือเอียงหกสิบองศาแล้วก็อับปางลงเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังลาดตระเวนอยู่บริเวณแบริ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ ระยะ ยี่สิบ ไมล์
จากท่าเรืออำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วตอนนั้นนะคะคุณผู้ชมคลื่นลมแรงมาก
เรือก็เลยเอียงแล้วก็มีน้ำทะเลไหลเข้าระบบเครื่องไฟฟ้า
ผ่านท่อไอเสียข้างเรือก็เลยทำให้เครื่องไฟฟ้าเนี่ยดับ
แล้วเครื่องจักรใหญ่ก็หยุดทำงานค่ะ
นี่แหละเลยทำให้ไม่สามารถที่จะควบคุมเรือได้
ทีนี้พอน้ำเข้าไปในตัวเรือเข้าไปแบบเร็ว
เรือก็เลยเอียงแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ช่วงประมาณเที่ยงคืนสิบสองนาทีเรือก็อับปางลงค่ะ
ทีนี้เรื่องของกำลังพลที่ได้รับการช่วยเหลือ
เราต้องมีการอัปเดตกันอยู่ตลอดจริงนะ
ใช่นะครับตอนนี้ตัวเลขนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะ
ต้องรอการอัปเดตตัวเลขที่แน่ชัดจากในส่วนของกองทัพเรือนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรารายงานว่า
ตอนเจ็ดโมงช่วยได้เจ็ดสิบสามนาย
ตอนแปดโมงช่วยเหลือได้เป็นเจ็ดสิบห้านายแล้วนะคะ
แล้วก็มีกำลังพล สิบเอ็ด นายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางสะพาน
ทีนี้เดี๋ยวเราต้องรอค่ะเพราะว่าเที่ยงวันนี้เนี่ย
ทางด้านพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์
ทางผบของทัพเรือเนี่ยนะคะก็จะลงพื้นที่ที่อำเภอบางสะพาน
ติดตามสถานการณ์แล้วก็จะเข้าเยี่ยมให้กำลังใจกับกำลังพลด้วยนะคะ
ใช่ครับข้อมูลล่าสุดนะฮะจากโฆษกองทัพเรือนะฮะ
ก็บอกว่าตอนนี้ทั้งเรือหลวงกระบุรี

ไปยังพื้นที่เกิดเหตุในตอนเช้านะฮะตั้งแต่เจ็ดนาฬิกานะครับ
เพื่อสนับสนุนการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
ร่วมกับเรือหลวงอ่างทองรวมถึงอากาศยานนะฮะ
กำลังเร่งค้นหากำลังพลอยู่นะครับ
แล้วก็มีคำถามของนักข่าวที่ถามโฆษกองทัพเรือนะฮะ
ว่ามีทหารเรือหรือว่าลูกเรือ
ในเรือหลวงสุโขทัยเสียชีวิตสามนายนั้นนะครับ
ทางด้านของโฆษกองทัพเรือบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ยืนยัน

แล้วก็แน่นอนนะครับว่าปฏิบัติการในการค้นหาและในการช่วยเหลือเนี่ย
ยังดำเนินการต่อเนื่องนะครับ
นี่ส่วนสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีได้ติดตามสถานการณ์เรือหลวงสุโขทัยน้ำทะลักเข้าเรือแล้วก็อับปางนะครับ
โดยรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี

เปิดเผยนะครับว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ติดตามกรณีเรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุพายุคลื่นลมซัดกลางทะเลอ่าวไทย
บริเวณพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคลีขันตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
โดยนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยครับสั่งการให้กองทัพเรือส่งเจ้าหน้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือกำลังพล
ของเรือหลวงสุโขทัยทุกคนให้กลับขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยนะครับ
นายกรัฐมนตรีห่วงใยกำลังพลโดยกำชับให้กองทัพเรือเร่งช่วยเหลือ
ซึ่งตอนนี้กองทัพเรือได้ชี้แจงความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องให้นายยกรัฐมนตรีได้รับทราบนะครับ
รวมถึงมีรายงานเรื่องของสภาพอากาศให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบ
โดยอิงจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ประกาศไว้เมื่อวานนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิการะบุว่าช่วงวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในพื้นที่ภาคใต้
ได้แก่สุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ส่วนทางฝั่งทะเลอันดามันก็มีกระบี่ตรังและสตูนนะครับ
แล้วก็คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันนั้นมีกำลังแรง
โดยห่างฝั่งมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตรนะครับ
ขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่งภาคใต้ทั้งสองฝั่งเลย
ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะครับ
พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมก็ระบุว่าในวันนี้นะครับ
ยังคงมีคลื่นลมแรงในพื้นที่ของทะเลอ่าวไทย
แล้วก็มีการยืนยันออกมานะครับเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยนะฮะ
บอกว่าไม่ได้เป็นการอับปางโดยทันที
แต่เกิดจากการเอียงเนื่องจากกระแสคลื่นลมแรงทำให้น้ำทะลักเข้ามาในตัวเรือนะครับ
ก่อนที่จะจมลงไปนะครับยืนยันตอนนี้กำลังพลเนี่ยนะฮะ
ก็มีที่สามารถนำขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ส่งรักษาตัวอยู่แล้วก็มีที่กำลังค้นหาอยู่นะครับ
ส่วนกิจกรรมครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการสิ้นพระชนของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
ซึ่งจริงแล้วจะจัดงานขึ้นในวันนี้นะครับ
กองทัพเรือได้มีการขอเลื่อนการจัดกิจกรรมออกไปก่อน
ให้เหลือเพียงการคงพิธีทางศาสนาไว้เท่านั้นนะครับ
เพราะจริงแล้วเรือหลวงสุโขทัยเป็นเรือลำหนึ่งที่ต้องไปปฏิบัติการ
ในการที่จะร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
มีคำสั่งให้เลื่อนการจัดกิจกรรมครบรอบหนึ่งร้อยปีการสิ้นพระชน
ของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงเถอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้ สิบเก้า ธันวาคม
เพื่อที่จะเร่งช่วยเหลือกำลังพลประจำเรือหลวงสุโขทัย
ที่ยังอยู่ระหว่างการค้นหาและต้องมีการตรวจสอบสาเหตุเรือจมนะครับ
โดยให้เหลือเพียงพิธีตักบาทพระสงฆ์หน้ากองบัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
และหน่วยทหารทั่วประเทศตามปกติเท่านั้น
สำหรับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นซึ่งเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำปีนะครับ
ขอให้มีการเลื่อนออกไปก่อนไม่ว่าจะเป็นพิธีติดตั้งตราสัญลักษณ์
ครบรอบวันสิ้นพระชนม์หนึ่งร้อยปี พิธีถวายเครื่องสักการะพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พิธีร้องเพลง
ดอกประดูกของกองทัพเรือและการจัดขบวนเรือยิงสลุด
ถวายความเคารพจำนวน สิบเก้า นัดนะครับ
แล้วก็การแปลอักษรเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเรือหลวงสุโขทัยเป็นเรือลำหนึ่ง
ที่จะต้องร่วมกิจกรรมการแปลอักษร
เป็นตัวเลขหนึ่งร้อยในวันสำคัญวันนี้ด้วยนะครับ
ทั้งนี้พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงเธอ
พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
นับเป็นองค์พระบิดาของทหารเรือไทย
กองทัพเรือได้กำหนดให้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูจน์ของพระองค์
เป็นการเริ่มกิจกรรมเทิดพระเกียรติ

และศรัทธากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ

เราก็เกาะติดปฏิบัติการนะคะการช่วยเหลือกำลังพล